หมัดเท้าเข่าศอกมวยเด็ดมวยโดนมวยหมัด

เพชรเมืองชนพอสวนทองดวลกับเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป